กลับเข้าสู่ช่วงที่สองการถ่ายทอดสดผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
คุณผู้ชมคะบางครั้งการตั้งแผงขายลอตเตอรี่เนี่ยอาจจะต้องพบเจอกับอุปสรรคมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งเรื่องของทำเลที่ตั้ง
รวมไปถึงจำนวนของลูกค้าที่แวะเวียนมาซื้อก็ไม่เท่ากันนะคะ
ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูรูปแบบการขายแบบใหม่

ไปหาลูกค้าตามพื้นที่ต่าง
จะเป็นยังไงติดตามจากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจค่ะ

เป็นอีกจุดหมายที่ผู้ค้าสลากรายย่อยมาตั้งแผง
ทั้งแบบอยู่กับที่และแบบมีจักรยานเป็นภาษณะค่ะ
ลุงรัฐเองก็เป็นหนึ่งในผู้ค้าสลากรายย่อยย่านนี้
ที่เดินทางมาจากอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย

ปั่นขายสลากมานานแล้วกว่า เจ็ด ปี เปลี่ยนนานแล้วครับแต่ก่อนก็เดินครับเดินไม่ไกลครับขายอยู่ที่ที่สะพานควายนี่ก็หมดเดี๋ยวนี้ไปทั่วๆไปแล้วครับไม่ไปแบบนั้นไม่หมดเลยครับหวยเป็น แล้วทำไมต้องเปลี่ยนเป็นจักรยาน เอามันเดินไม่ไหวแล้ว

มักทักทายหยอกล้อกับลูกค้า
พอว่างจากการขายก็จะพูดคุยสารทุกข์สุขดิบ

และสนใจแผงค้าสลากอย่างต่อเนื่องนะคะ
แต่ผู้ค้ารายย่อยก็จะมีปัญหา
ที่ไม่สามารถตั้งขายบนพื้นที่ได้นาน
ดังนั้นจึงต้องปั่นจักรยานไปเรื่อยค่ะ

ลำสาลีผมก็ไปบางกะปิผมก็ไป

แต่ละงวดลุงรัฐจะขายสลากประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน
ที่เหลือคือกลับบ้านไปหาครอบครัว
ดังนั้นการปั่นไปยังสถานที่ต่าง
เป็นการเพิ่มโอกาสในการขายให้ได้มากขึ้น
ลุงรัฐเป็นกำลังหลักของครอบครัวค่ะ

ซึ่งเป็นโคต้าของคุณลุงและภรรยา
ขายในราคาใบละ แปดสิบ บาท
จากภรรยาแล้วยังต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่บ้าน

กระติ๊บข้าวเหนียวก็มาจากนาที่ปลูกในจังหวัดเลย
ซึ่งต้องประหยัดค่าใช้จ่ายทุกอย่างจริง
รวมถึงต้องให้ลูกที่บ้านพักการเรียนไว้ก่อน
อะไรก็ใช่หลายอย่างครับลูกสาวด้วย
ให้ลูกสาวไปด้วย ลูกสาวก็เรียนด้วย
ค่ะลูกสาวเรียนด้วยตอนนี้ปอะไรแล้ว มันในนี่ก็

ปีเริ่มเข้ามหาลัยแล้วสิเงินเยอะด้วย
มันเรียนก็ไม่ค่อยดีไปแล้วครับ
แต่แปะเปียงตังตังก็ไม่ค่อยมีเลยนะ
ก็บอกว่าหยุดเรียนก่อนลูกหยุดเรียนก่อน

แต่เดือนนี้ก็เดือนละแปดพันกว่าแล้วลูกไม่ไหวแล้ว
ลุงรัฐเป็นอีกรายที่กู้เงินนอกระบบ

ซึ่งแต่ละงวดก็จะมีรายได้จากการขายประมาณ หนึ่งหมื่น บาท

มันก็ยังยืมวันนี้เจ็ดหมื่น
ผมก็ขายนี่ผมก็ผมก็ไปให้เขาแบบนั้นนะ
ดอกไปเขาครับดอกเอาดอกให้เขาเลย

มันหมดหลายคนแล้วครับ
แบบว่าล่างคนไปถึงการพนันที่เล่นไฮ
ลางคนไล่นาหมดเลยไม่มีอะไรลางคนอะไรแบบนั้น เออลอตเตอรี่เขาก็เอาการพนันน่ะ รายได้จากการขายสลากจากโควต้ารายละห้าเล่ม

ลุงรัฐจึงหวังว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
จะพิจารณาเพิ่มจำนวนโควต้าสำหรับผู้ขายจริง

พร้อมกับหาแหล่งเงินทุนให้มาหมุนเวียน
เป็นทุนในการซื้อสลากแต่ละงวดด้วยค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน